ครอบครัวของกะติ๊บนะคะชวันกร

พักหลังเนี่ยดาราสาวเนี่ยปังแล้วปังอีก

แล้วก็งานนอกวงการธุรกิจส่วนตัวของเธอด้วยนะคะ

ว่าตอนนี้มีงานละครสองเรื่องด้วยกัน
มีพิธีกรรายการข่าวสามวัน

แล้วก็มีรายการอาหารที่ติดต่อมาอีกเพียบเลย

แล้วก็เป็นช่างศักดิ์ด้วยนะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ยังไม่รวมงานช่างศักดิ์นะ

เจ้าตัวแจงว่าด้วยความที่นับถือคริสต์ค่ะ

ความเชื่อเรื่องกระตันยูกับครอบครัว
ดูแลคุณแม่ดูแลคุณยายเป็นอย่างดีหรือเปล่า

มากเลยนะคะความกระตันยูเนี่ยนะ

ผ่านช่องยูทูปค่ะกระติ๊บเนี่ย
นำเสนอเรื่องราวของสาวเหนือนะคะ
มีคอนเทนต์มากมายหลากหลายเลย

บอกเลยว่าลำทั้งนั้นเลยนะคะ

ของกระติ๊บนะแจ้งเกิดเป็นยูทูปเบอร์นะ

ดิฉันขอชื่นชมเลยผิวเผลออะไรอย่างนี้ดีหมดเลย
แล้วก็สืบเนื่องมาจากความดังนี่แหละค่ะ

คุณจันสมนั้นตั้งรับกับความดังไม่ได้

เขาไม่ชิน
นะแม่เขาไม่ชินกับความดังของตัวเอง
เขามีการขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาบอก
แม่ก็ตกใจแล้วแม่ก็บอกจะให้ไปแต่งหน้าทุกวัน
ได้ยังไงล่ะ มาตลาดไม่เห็นต้องแต่งหน้าเลย ก่อนนะไม่เข้าใจกระติ๊บเวลาคนขอถ่ายรูป

ซื้อผ้าใหม่เพิ่มไปซื้อเครื่องประดงประดับเพิ่ม
โอ้น่ารักดีนะคะดิฉันก็เป็นแฟนรายการคุณแม่อยู่
คุณแม่ก็จะแบบว่าทำอาหารแบบบ้านเลยคุณผู้ชมค่ะ

เออแล้วก็ที่สำคัญคุณแม่ชอบแบบว่าร้องรำนะคะ
แบบเป็นภาษาเหนือเข้าไปแล้วก็สนุกมากเลยลองเข้าไปดูแล้วกัน
ถ้าอยากฝากชมคุณแม่ว่าตัวจริงคุณแม่ก็
สวยไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ ตัวแต่แม่ก็งามเจ้า
ต้องแต่งไอ้อย่างก็งาม คนเฮามันงามที่ใจงามที่ฝีมือการกินมากกว่า

เอาล่ะคุณผู้ชม